เมนูสุดเด็ดสุดแซ่บเลยเพราะว่าตัวเดียวมันจะมีอันเดียว
เห็นแล้วน่ากินนะน้ำลาย แตกอยู่เหมือน กันนะ อ่า น่ากินน่ากินแต่ที่คุณบอกว่าตัวเดียวอันเดียวเนี่ย
ชวนคิดจินตนาการนะเนี่ย อะไรที่คุณมีอันเดียวในตัวคุณ
หัวใจครับ อุ้ยต้มหัวใจอย่างนี้เหรอมันจะไม่ใหญ่ปะนี้หรอก
แล้วถ้าเป็นของวัวเนี่ยหางป่ะ ไม่ใช่หางดิหางมันจะเป็นอย่างนี้ได้ไง
ตัวเดียวอันเดียวตัวเดียวอันเดียวดิฉันว่ารู้ทั้งประเทศยกเว้นคุณตอนนี้
จะต้องไม่พูดอีก ใช่เมนูซุปตัวเดียวอันเดียวของวัว ของรักของข้า
วัวตัวผู้เท่านั้นที่จะมี วัวตัวเมียก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
แค่นั้นแหละร้านนี้คือร้านสีก้อยฟ้าวนะคะ
อยู่ในซอยศรีจันทร์ยี่สิบหกถนนศรีจันทร์ตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ
เมนูนี้เป็นหนึ่งเมนูเด็ดนะจริงเคยได้ยินมานานแล้วแหละ
ตัวเดียวอันเดียวเนี่ยนะเป็นต้มแซ่บเนี่ยนะแต่มันหาทานยาก
เพราะยังไงตัวหนึ่งมันมีอันเดียวไง
ก็จริง แล้วมันจะแบ่งกันกินยังไงทั้งร้านอะ
แต่มันก็เฉพาะคนที่เขาชอบ
ถูกต้องวิธีการทำนะคะเจ้าของร้านนะคะคุณกระสิน
เขาทำแบบพิถีพิถันคือ
เขามีความเชื่ออย่างนี้คนสมัยก่อนเวลากินอะไรแบบนี้
เขาจะเชื่อว่ามันจะช่วยเป็นทำให้แบบปึงปัง
เป็นยาโดบชูกำลังอะไรอย่างนี้

เออมัน จะได้ แบบว่า โอ้ แต่เห็นตอนเขาหั่นแล้วใจคอไม่ดีเลย

และก็ไม่ได้มีแค่นี้บางคนบอกอุ๊ยฉันไม่กล้ากิน

ดิฉันไม่เคยทานนะแต่คิดว่ามันน่าจะมีความเด้ง

ใช่ป่ะคล้ายอย่างนั้นนะคะแต่น่าจะเหนียวกว่า
ลาบก้อยไส้อ่อนย่าง

เพราะว่าทุกวันมีลูกค้ามาอุดหนุนเยอะมาก

คือถ้าเกิดว่าเราจะกินเนื้อวัวแบบสด

เพราะว่าเนื้อวัวมันจะมีความหวานความฉ่ำอะไรอย่างนี้เนาะ
แต่ถ้าคนชอบทานก็ทานได้นะคะ
ส่วนบรรยากาศของร้านคุณเห็นป่ะมันได้ฟิล
ได้ฟิลได้ฟิลแบบบ้านมีจุดชมวิว

ถ้าจะสั่งถ้าจะกินผมว่าบางทีต้องสั่งล่วงหน้านะ
อาจจะต้องถามว่าวันนี้มีไหมหมดหรือยัง